ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรัก
ความสามัคคีของคนในครอบครัว

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต

เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับถึงแม้ว่าความเจ็บป่วยจะเป็นอุปสรรคในการดำรงชีพ
แต่ความเจ็บป่วยไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิต
เพราะถ้าเรายังมีลมหายใจนั่นหมายถึงเรายังมีโอกาสที่จะสู้ต่อไปได้
ครอบครัวที่มาในวันนี้ครับก็เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่จับมือกันสู้
แม้ความเจ็บป่วยจะลายล้อมสมาชิกในครอบครัวก็ตาม
แต่เขาก็ยังสู้ไปชมเรื่องราวพร้อมกันครับ

มือไม่รู้สึกอะไรเลยแต่เราก็สู้อยู่ตลอดอะค่ะ
ให้ได้เงินมาเพื่อเลี้ยงลูกเลี้ยงครอบครัวค่ะ
ฉันชื่อสมปองคุดใจกล้าค่ะ อายุ สามสิบหก ปี ชื่อเล่นชื่อมะนาวค่ะ
มีกันอยู่หกคนค่ะ มีพ่อ มีแม่ แล้วก็มีแฟน แล้วก็มีลูกสองคนค่ะ
บ้านหลังนี้เป็นบ้านของพ่อค่ะนี่เราก็เลยแยกไปอยู่เรามีครอบครัวแล้ว
บ้านหลังเล็กปลูกประมาณหกหมื่นนะคะเป็นเงินกู้หมู่บ้านนะคะ
อาชีพเก็บผักบุ้งเป็นรายได้หลักของครอบครัวเรา
แช่น้ำกี่ชั่วโมงสมมุติว่าเราไปตีหนึ่งตีสอง
แต่ตีหนึ่งตีสองกว่าเราจะได้ขึ้นก็เช้าแหละหกโมงเจ็ดโมงเช้า
งานเนี่ยมันต้องอาศัยการทำเวลาให้ไวมันจะได้เงินเยอะ
ต่อวันก็บางทีสองคนก็สามร้อย สองร้อยห้าสิบบ้าง
บ่ายโมงเที่ยงเขามารับถ้าเราทำได้น้อยก็ได้น้อย
ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์น้องนายกับน้องเอ๋ยชอบชอบไปช่วยล้างผัก
ตีหนึ่งก็ไปตีสองก็ไปแล้วแต่บอกให้เรียกอย่างเดียวค่ะ
ล้างผักบุ้งแล้วก็ใส่ถุงชอบมากค่ะ
หนูอยากได้ตังค์เยอะๆค่ะช่วยพ่อกับแม่
แม่ขอลงไปเล่นด้วย ได้ มันชัน

แม่ก็เหนื่อยครับ ผมอยากช่วยทำงานครับ
หนูอยากให้พ่อกับแม่ได้เงินเยอะๆครับ
พ่อกับแม่จะได้สบาย ก็สนุกครับ
มะนาวเขา แช่น้ำนานๆแล้วเขาจะเป็นผื่น
และมือเขาก็ชาไปหมดน่าจะเกิดจากการตัดผักบุ้งครับ
มือสองข้างเราจะเก่งตลอดอีกข้างหนึ่งเราจะถือมีด

เราจับอะไรแบบเราไม่รู้สึกตัวเลยค่ะ
เรารู้สึกว่ามือเรามันหนักเท่านั้นเอง
ที่เป็นอย่างนี้ประมาณสองปีแล้วค่ะ
มือเราชาด้วยอย่างเงี้ยมันก็หล่นลงไปหล่นแล้วเท้าเรามันเดินเร็วไง
พอมันเดินเร็วปุ๊บเหยียบเลยห้าหกกรัม

พอจะได้ห้าหกกรัมมันก็ใช้เวลาเหมือนกัน
พอเสียหายอย่างนี้เราก็ต้องลงไปแช่น้ำใหม่
เพื่อไปเก็บผักมาทำใหม่อะค่ะ
ก็เขาให้ทายาให้ก็สงสารเขา

เขาเป็นอำมพลึกแล้วก็ลดความดันสูง

ตาส่งถึงเขาจะเป็นอย่างนี้เขายังสู้

ค่าเดินนี่ก็ยังกระโยกกระเยกแล้วอะไรอย่างนี้

ให้คีโมแต่ครั้งสุดท้ายแม่ให้ไม่ได้

มันปวดลูกพอให้ไปมันแพ้นี่

ยม มันปวดมันคอยกินอะไรไปมันจะแน่นจะปวด
ต้องคอยพยาบาลต้องเรียกลูกมาคอยพยาบาล
น้ำร้อนมาประคบแล้วก็บีบนวด
ตาเขาคานมาห้าเราตอนเราไม่สบาย มาตะโกนเรียกลูก ว่ามาดูแม่หน่อย

ถ้าเราไปก่อนตาส่งกันนะ
ตาส่งลำบากยิ่งกว่าเราอีก ต้องสู้ก่อน
แล้วไส้ปลอมเนี่ยตอนผ่าเสร็จแล้วเขาให้อยู่แค่เจ็ดปีเอง
แล้วตอนนี้แม่อยู่มาสิบกว่าปีแล้วจะ
ถ้าพูดกันตามหลักก็ต้องน่าจะไปเปลี่ยนไส้หรือว่าไส้อาจจะเปื่อยได้อย่างเงี้ย
หลานสองคนก็ช่วยเหลือทุกอย่างแหละ

วาดบ้านกับถูบ้านให้ตากับยาย

รักตากับยายด้วยครับ สู้ๆนะครับ
พ่อกับแม่ให้เงินไปคนละสิบบาทครับ
เหลือกลับมาบ้านวันละห้าบาท
หยอดกระปุกออมสินครับ
บางครั้งผมก็แค่กระปุกออมสินไปให้พ่อกับแม่ไปซื้อข้าวครับ
แม่ครับเอาตังค์มา

ลูกไปแงะกระปุกเอาเงินเพื่อไปซื้อข้าว
ก็รู้สึกว่าก็สงสารลูกอะค่ะที่ว่าเอาเงินลูกมาใช้อะไรอย่างนี้
ลูกทั้งสองก็เป็นเด็กดีครับก็อยากบอกว่าผมรักเขา

งานหนักแค่ไหนผมก็ทำได้ครับ เพื่อลูก
ความฝันอยากมีทุนไปเปิดร้านขายตามตลาดนัดค่ะ
เป็นร้านแบบว่าขายขนมว่านขายข้าวแกงค่ะ
เพราะว่าเราคิดว่าเรามีความสามารถตรงนี้ค่ะ
พ่อกับแม่ลูกๆเป็นแรงผลักดันให้เราทำงาน
ให้เราสู้ค่ะสู้ด้วยความรักเพื่อลูกเพื่อพ่อแม่ของเราค่ะ
คุณผู้ชมครับถึงกายจะไม่พร้อมแต่ใจไม่ยอมแพ้
เราหาทุกโอกาสนะครับที่จะก้าวข้ามอุปสรรคในชีวิตเราให้ได้เท่านั้นเอง
และครอบครัวของมะนาวก็มาขอโอกาสบนเวทีชีวิตแห่งนี้ด้วยครับ

ก่อนหน้านี้มะนาวไม่ได้ทำอาชีพเก็บผักบุ้ง

ตอนแรกก็ไปกับแฟนค่ะแฟนขับรถพ่วง

รายได้ก็ค่อนข้างพอได้อะค่ะพออยู่ได้เลยพอส่งลูกกินส่งแม่กิน
ไปนี่ไปนานแค่ไหนครับแล้วไปกันเป็นเดือนเลยไหม

ไปกินอยู่บนรถเลยค่ะไปกินอยู่บนรถมาประมาณหลายปีค่ะหกเจ็ดปี

ช่วงนั้นก็คือว่าผมส่งให้ทางบ้านผมด้วยแล้วก็ให้ให้ทางบ้านแฟนด้วย
รายรับรายจ่ายมันโอเคอยู่อะครับแต่พอเราเกิดปัญหาแบบ

ทางบ้านเขาก็ ไม่สบายแม่ก็ไม่สบายป่วยขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับ เพิ่มมากขึ้น
ทำไมถึงตัดสินใจกลับมาอยู่บ้านด้วยอะไรครับ
เพราะว่าพ่อกับแม่ก็แย่ค่ะเพราะว่าช่วงที่ว่าไปผ่าท้องมานี่เหมือนว่าอาการกำเริบ
อาการกำเริบก็ไม่มีคนดูแลพ่อกับแม่เลยค่ะ
หนูก็ลงมาดูพ่อดูแม่แล้วก็มาตัดผักบุ้งค่ะให้โอขับอยู่คนเดียวก่อนค่ะ
ก็คือโอก็ยังขับรถอยู่ ยังขับรถอยู่ครับ
ก็กลายเป็นว่ามะนาวกลับมาแล้วก็มาได้งานตัดผักบุ้งนี่แหละ
เริ่มตัดผักบุ้งมาตั้งแต่ปีไหนเนี่ยครับ

ทุกวันค่ะประมาณตีหนึ่งตีสองนี้ก็เตรียมตัวแล้วค่ะ

ทำไมต้องตัดเช้าขนาดนั้นเลยล่ะครับ
ถ้าเราไม่ตัดเช้าอย่างนั้นก็เวลารถผักมาละเอาอย่างนี้
เราจะได้แค่สิบถุงค่ะได้สองร้อยกว่าบาทนิดอย่างนี้ค่ะ
แต่ถ้าว่าเรามาตัดเช้าอย่างนั้นเราจะได้มากถุงขึ้นสักยี่สิบถุงอย่างนี้ค่ะ
แล้วอย่างช่วงหน้าหนาวคุณก็ต้องไปอย่างนี้เหรอฮะ

ก็ตอนหนาวก็ต้องลงน้ำ

ก็คือต้องแช่อยู่ในน้ำที่มีผักบุ้งเนี่ยวันละกี่ชั่วโมง
ชั่วโมงค่ะเจ็ดชั่วโมงกว่าได้
ตอนนี้มีผลกระทบอะไรต่อร่างกายบ้างครับ?
คือมันลำบากตรงที่ว่าคือตัวเนื้อเราเปื่อยหมดอะค่ะ
แล้วก็แขนเปื่อยแล้วก็แบบฝ่ามือก็เปื่อยหมดค่ะ

เพราะว่ามันแช่อยู่ในน้ำเนี่ยเป็นเวลาหลายชั่วโมง
ไม่ได้แค่นี้นะน้ำกัดเนี่ยผิวกัดหมดเลย

แช่ลงไปทั้งวันทั้งเจ็ดชั่วโมงอะครับ
แล้วคุณเคยบอกปรึกษากันไหมคุณเคยบอกไหม

เขาบอกว่าเขาแสบเป็นผื่นเป็นอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วก็โดนตัวเขาก็ไม่ได้อะไรอย่างนี้
ผมก็เออไปหาหมอไหมอะไรอย่างนี้

เขาก็บอกว่าไม่เป็นไรเก็บเงินไว้ให้ลูกกินไปโรงเรียนอะไรอย่างนี้ครับ

แต่ใจเขาใจเขาเก่งไงครับเขาแข็ง
วันนี้ในใจที่คุณเป็นห่วงเขามากที่สุด

คุณอยากจะบอกอะไรกับผู้หญิงคนนี้

แล้วผมก็อยากจะเห็นรอยยิ้มเก่าของเขาเหมือนเดิมไง
บางทีผมทำงานไปอะไรไปผมก็แอบมองเขาแหละ
ได้แบ่งเบาหน้าที่อะไรบ้างครับวันตอนนี้
ตอนนี้ก็ดูพ่อดูแม่ครับ

แต่วันไหนถ้ามีงานหรือว่าแถวบ้านอะไรอย่างนี้ครับ

หรือว่าแบกปุ๋ยวานปุ๋ยอะไรอย่างนี้ครับ

น้องเอ๋ยเคยไปช่วยแม่ด้วยเหรอลูก

ล้างผักแล้วก็ใส่ถุงค่ะ
นายล่ะลูกเคยไปไหมเคยไปช่วยไหม

น้องนายเนี่ยเห็นตัวแค่นี้นะครับ

และยังหารายได้พิเศษช่วยครอบครัวด้วย
โดยการทำอาชีพอะไรลูก
รับจ้างบวชหน้าไฟครับ

ได้ครั้งหกร้อยมั่งเก้าร้อยมั่งครับ

โถลูกแล้วได้เงินมาเอาไปไหน

เห็นบอกว่าวันดีคืนดีเนี่ยก็ทุบกระปุกออมสินด้วย

หนูเห็นพ่อกับแม่ไม่มีเงินไปซื้อข้าว
ก็รู้สึกเสียใจครับแล้วก็เอาเงินไปให้แม่ครับ
สิ่งที่หนูทำประเสริฐแล้ว
ซึ่งเด็กบางคนไม่มีโอกาสได้ทำแบบหนูนะลูก
มันเป็นบุญเป็นกุศลทั้งนั้นเลย
มะนาวคุณเคยแอบร้องไห้คนเดียวบ่อยไหม

อะไรที่ทำให้คุณปาดน้ำตาแล้วยืนอยู่ได้ถึงวันนี้ครับ
พ่อแม่และครอบครัวค่ะ
แม่และครอบครัวสำคัญหนูต้องสู้ค่ะ
ไม่งั้นถ้าหนูล้มคนหนึ่งคนอื่นก็จะลำบากค่ะ
หมายของเราที่มาเกมต่อชีวิตในวันนี้คืออะไรครับ?
หมายที่มานี่ก็คือบ้านอยากทำแบบว่าซ่อมแซมบ้าน
แล้วก็อยากจะมีเงินทุนไปค้าขายค่ะ
แล้วก็อยากจะมีเงินพาแม่ไปหาหมอค่ะ
พวกเราเป็นกำลังใจให้นะโอด้วยนะเด็กด้วยนะลูกนะ

คุณผู้ชมครับเมื่อครอบครัวนะครับจับมือกันไม่มีวันปล่อย
ผมเชื่อว่าจะไม่มีอุปสรรคใดที่ทุกคนในครอบครัวจะฝ่าฟันกันไปไม่ได้อย่างแน่นอน
ช่วงหน้าครับครอบครัวของมะนาวจากจังหวัดสุพรรณบุรี
จะจับมือกันฝ่าฟันกับโจทย์สี่ข้อเพื่อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทพวกเขาจะทำได้หรือไม่
เป็นกำลังใจกันนะครับสักครู่เดียวในเกมต่อชีวิตครับ
กำผักบุ้งสิบกรัมใส่ถุงหนึ่งถุงในเวลาสามนาทีครับ
ตีละครั้งตีละครั้ง